หลังจากที่เกิดกระแสวิพากษ์วิจารณ์กรณีที่ลูกชายของปลัดกระทรวงกลาโหม
ไปชนะการประมูลแล้วก็รับงานของกองทัพภาคที่สามนะคะ
ล่าสุดวันนี้ค่ะพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรวมถึงพลเอกปรีชาจันโอชา
ก็ออกมายืนยันนะคะว่าทุกอย่างเป็นไปตามขั้นตอนโปร่งใส
แต่สิ่งที่เป็นปัญหาเพราะว่าคนที่ชนะการประมูลนามสกุลจันโอชานั่นเองค่ะ
พลเอกประวิทย์วงสุวรรณรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม
กล่าวถึงกรณีที่ลูกชายของพลเอกปรีชาจันโอชาปลัดกระทรวงกลาโหม
ผู้ที่มีชื่อเป็นผู้ถือหุ้นในบริษัทที่ชนะการประมูล
โครงการของกองทัพภาคที่สามบอกว่าจริงๆแล้วกฎหมายไม่ได้กำหนดห้ามไว้ว่า
ลูกชายของพลเอกปรีชาจะประมูลงานไม่ได้ และการชนะการประมูลก็มาตามขั้นตอน
เชื่อว่าจะไม่มีปัญหาบานปลายต่อกองทัพค่ะ แต่ที่เป็นปัญหาเพราะว่านามสกุลจันโอชา
ฟังเสียงรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมค่ะ ใครก็ยื่นได้มันยื่นได้แล้วเขาราคาต่ำเขาตามตุทำตามสเปคทั้งหมดที่ทางกองทัพ
มองหน้ากันก็ไม่เห็นด้วยนะครับแล้วเขาได้เขาเป็นเรื่องของเขาไม่เห็นเป็นไร

ธรรมดาธรรมดาสงสัยทั้งนั้นเพราะมัน

นามสกุลจันโอชา
เรื่องพลเอกปรีชานี่จะเป็นบรรทัดฐานให้กับพรรคการเมืองทำได้ไหมในอนาคต ทำ

เลยทำไมอะ อย่างเช่นถ้าฝ่ายการเมืองจะเอาคนนามสกุลเดียวกันไปทำโครงการต่างๆนี้เป็นบรรทัดฐานให้ทำได้ไหมในอนาคต
ถ้าเขาส่งถ้ามันออกมา e-bidding แบบนี้
ก็สอดคล้องกับพลเอกปรีชาจันโอชา
หลัดกระทรวงกลาโหมนะคะที่ย้ำว่าการรับงานของลูกชายเนี่ย
ก็เป็นไปตามระเบียบปฏิบัติของราชการสามารถชี้แจงได้
ส่วนเรื่องของการทำงานของภรรยาที่ช่วยเหลือสังคม
ก็เลยถูกนำชื่อไปตั้งเป็นชื่อฝ่ายแม่ผ่องพันธ์พัฒนาที่จังหวัดเชียงใหม่ก็เท่านั้นค่ะ
ผิดมันก็ไม่มีปัญหาชี้แจงได้นะ รับเรื่องสมาคมแม่บ้าน
ที่ฝายเหมือนกันอะ ส่วนชื่อเนี่ยชาวบ้านเขาขอเขาไปตั้งกันเองสิบห้าหมู่บ้าน นะเขาก็ขอบคุณเราทั้งฝ่ายทหารแล้วก็ทุกคนที่เกี่ยวข้อง
มันไม่มีอะไรหรอก ครับขอบคุณ
แค่ เจ็ดพันแปดร้อย บาท ก็สมาคมเขา
สนับสนุนงบประมาณให้เขาไปเยี่ยมไปเยี่ยมทีม
ทีไรก็สนับสนุน งบประมาณให้ แหละ ค่าหิน เจ็ดพันแปดร้อยอ๋อก็ใช่ใช่เพราะว่าทุกครั้งก็ จะ
โดยช่วงเช้าที่ผ่านมานะคะพลเอกปรีชาเป็นประธานพิธีบวงสรวงสิ่งศักดิ์สิทธิ์
เพื่อปรับปรุงภูมิทัศน์หน้าศาลาว่าการกระทรวงกลาโหมค่ะ
โดยมีการนำตราแผ่นดินหรือว่าตราพระราชลัญจกร พระครุฑผ้าเทพพาหนะของพระนารายณ์
มาปิดปลายกระบอกปืนใหญ่โบราณเพื่อไม่ให้สิ่งที่ไม่ต้องการเข้าไปเช่นหนูเช่นงู
พร้อมกับปฏิเสธนะคะว่าพิธีบวงสวงนี้ไม่เกี่ยวกับข่าวที่เกิดขึ้น